ใช่น่ากลัวมากนะคะเตือนภัยสาว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถตลาดนัดเรียบด่วนที่รามอินทราค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเดินมาที่รถแล้วก็เปิดรถเข้าไป
ปรากฏว่ามีผู้ชายเนี่ยเข้ามาแล้วก็ล็อกคอเธอนะคะเนี่ย
เหมือนจะไม่แน่ใจว่าจะข่มขืนและจะชิงทรัพย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็เชื่อว่าผู้ชายคนนี้มันสะกดรอยตามมาอยู่แล้วนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไง
เห็นว่าผู้ชายสะกดรอยตามตั้งแต่เธอเดินซื้อของอยู่ในตลาดนัดเรียบด่วนนะคะ
คือเรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันนะเวลาที่เราจะเปิดประตูขึ้นรถเนอะ

ต้องดูว่ามีใครเข้ามาประชิดตัวเราหรือเปล่า
อันนี้ในไลน์เขาก็ส่งต่อกันเนี่ยนะคะ
คือผู้หญิงคนนี้เธอก็โพสต์เล่าเหมือนกันบอกว่ากลางดึกวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เธอเดินออกมาจากตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทรา

รถเธอก็จอดอยู่ในลานจอดนี่แหละค่ะ
พอเข้ามาในรถได้ยินเสียงปิดประตูรถจากด้านหลังไง
หันไปมองเห็นผู้ชายคนนึงจู่โจมมาเลยค่ะ

ดูสิที่คอของเธอเนี่ยมีรอยที่วงไว้เนี่ยนะ

ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาก็ขู่เธอด้วยบอกว่าอย่าขัดขืนนะครับ
ตัวเธอพยายามดิ้นต่อสู้
ต่อรองให้คนร้ายเนี่ยเอาทรัพย์สินไปก็ได้แต่ว่าปล่อยตัวฉันเถอะ
แต่ปรากฏว่าคนร้ายบีบคอแล้วก็อุดปากเธอ
พยายามแล้วที่จะตะโกนเรียกให้คนช่วย
แต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีใครได้ยินค่ะ
สักพักนึงเธอบอกว่าเป็นพักหนึ่งที่นานสำหรับเธอ
คือเธออาศัยจังหวะเปิดประตูแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือได้

กลัวคนอื่นจะได้ยินมันก็เลยวิ่งหนีไป
ทีนี้พลเมืองดีก็เข้ามาช่วยเธอแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
แล้วพอไปตรวจสอบดูว่าทรัพย์สินในรถของเธอ
โดนเอาไปหรือเปล่าโดนคนร้ายขโมยไปไหม

ทีนี้เธอก็มาแจ้งความกับตำรวจสนโคคราม
บอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บบริเวณลำคอ
แล้วก็แขนเป็นรอยจ้ำเพราะว่าโดนคนร้ายเนี่ยบีบ
แล้วก็บางทีมันเป็นรอยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน่อย
ไปดูซิว่าคนร้ายมันมายังไง
ปรากฏก็เห็นด้วยคนร้ายมีคนเดียว
อายุประมาณไม่เกินสามสิบปีค่ะ
น่าจะเป็นการหวังชิงทรัพย์มากกว่าข่มขืนหรือว่าทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวคนร้ายนะคะ
แล้วตำรวจบอกว่าน่าจะจับตัวได้เร็วนี้

คือดิฉันก็เข้าใจลานตรงนั้นคนมันจะจอดเยอะ

ครับ ต้องตามจับตัวให้ได้โดยเร็วนะ